ต้องสู้ ต้องสู้จึงจะชนะ

ดีสุดลงไม่น่าเสียใจ

ล่าสุดเขาเล่นละครกับพี่ไมค์นี่แหละค่ะ
เรื่องดอกย่าในป่าคอนกรีตคุณผู้ชมนะคะ

ตูมตามเปิดใจนะคะว่าจริงมันก็ชีวิตเรานี่แหละ
เพราะว่าเมื่อก่อนก็คือแบบว่าเอาพูดตรงยากจนนะคะ
เพราะว่าพ่อแม่ตูมตามเนี่ยเป็นคนชนชั้นคนใช้แรงงาน
นอนบ้านมุงสังกษีฝนตกทีไรน้ำรูปลงมานะคะ

แต่ตูมตามก็ไม่เคยท้อนะคะทำงานตั้งแต่เด็กค่ะ
ประกวดร้องเพลงเนี่ยภาพตอนเด็กเห็นไหมตอนนั้นอะ เออนะคะหน้าเขาไม่เปลี่ยนเลยเนาะ

แล้วก็กลายมาเป็นดารานักแสดงจนถึงทุกวันนี้
ไปฟังหนุ่มตูมตามเขาเล่าเรื่องราวกัน

คือจริงแล้วผมต้องบอกว่าอย่างนี้ครับว่า
คนต่างจังหวัดที่ที่เราไม่ได้มีฐานะดี

เราอยู่กินกันแบบลำบาก

มีบ้านช่องก็ฝนตกทีก็น้ำรั่วอะไรอย่างนี้
มันก็อยู่กันอย่างนั้นเพราะว่ามันมีต้นทุนกันอยู่แค่นั้น
เพราะฉะนั้นเราหวังแค่ว่าวันหนึ่งมีบ้านที่ดี

เพราะก็ต้องรอรอคนมาจ้าง

มันเป็นแบบว่าคนใช้แรงงานมารวมตัวกัน

แล้วก็เหมือนแบบมีคนมารับไปทำงานตามที่ต่าง

เชื่อว่าใครหลายคนที่มาทำงานกรุงเทพน่ะ
ยิ่งคนอีสานเนาะมันรู้ซึ้งจริงมัน

ใช่คนไม่มีคือไม่มีจริงแล้วมันลำบากจริง

สำหรับละครของตุ้มตามนะคุณผู้ชมนะ